สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับผม

ตามมาตรฐานของสมาคมที่ตั้งไว้ถือว่ารูปเกมเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะว่าความสม่ำเสมอนี่หมายถึงการเล่นเกมลุกที่ได้ต่อเนื่องจริงๆแล้วของเราเล่นเกมลุกได้ดีมาก
แต่ว่าแผงหลังหรือแผงกลางเนี่ย
มันก็จะมีโอกาสทำประตูแต่เราส่วนใหญ่เราจะโยนไปข้างหน้ามากกว่า
โยนไปเนี่ยธีรสินก็สู้ไม่ได้นะครับ ค่ะ
แล้วระบบเอ่อสี่สองสามหนึ่งเนี่ย
โค้ชเชงครับตอนนี้รูปแบบในการประเมินนะครับ

จะมีขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ
คงต้องมองไปถึงการสร้างทีมยี่สิบเอ็ดปีใน
เพื่อไปเล่นโอลิมปิกหรือไปเล่นฟุตบอลโลกเอานะ
ดีกว่าครับผมครับ คือคง คง อ๋อคือคือถ้าถ้าไวสุดต้องชุดนั้นถูกไหมครับ

คือตอนนี้เรามีชุดสิบเก้าปีเนี่ยที่ดูแล้ว
มีผู้เล่นที่มีคุณภาพมากครับ
ตรงนี้เราก็คงจะต้องเริ่มตรงนั้นด้วย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับผม

ส่วนส่วนฟอร์มของชุดซีเกมครับพี่เฮงครับ

เพราะว่ายังไม่ได้เห็นข่าวในเรื่องของการประเมิน
จะมีการพูดคุยกันเมื่อไหร่ครับกับการดำเนินผล

ตรงนี้คงคงกำลังให้พวกสตาร์ฟโค้ชทั้งหลายเนี่ย

ก็เหมือนก็เหมือนเทคโนที่จบไปแล้วก็ต้องรายงาน
ซึ่งจริงแล้วถึงแม้ผมจะไปดูไปช่วยด้วย
แต่ว่าผมก็มีรายละเอียดเยอะมาก
คือรายละเอียดเนี่ยบอกตรงว่ายังไม่ได้ครับผม
สู้ไม่ได้ครับไม่สู้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

แชร์กันว่าแต่ละคนมองแง่มุมตรงกันหรือเปล่าใช่ไหมครับ
จะทำให้รู้ว่าโค้ชแต่ละคนเนี่ย
มีความสามารถขีดความสามารถ

อันนี้ถึงมันจะบ่งบอกถึงตัวโค้ชด้วยครับผมครับ
นำมาเป็นข้อมูลแล้วก็นำเป็นการฝึกซ้อม
ผมบอกตรงผมในฐานะ
กับยุโรปให้ลดน้อยลงเนี่ยซึ่ง
ตรงถ้าเรามามองในระดับอาเซียน

นั่นหมายความว่าการดำเนินครั้งนี้เข้มข้นพอที่จะ

ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงมาตรฐานถูกไหมครับ

ต้องดูหลายอย่างครับผมครับ
ในระดับเอเชียเนี่ยจริงแล้ว
ผมก็อยากให้เครดิตคนโค้ชคนไทย

ซึ่งทุกชุดเนี่ยก็เป็นของฝรั่งหมดแล้ว

หาคนที่เข้ามาช่วยครับ

แต่ผมว่าต้องหาคนที่มีความสามารถมาช่วยด้วยครับ ครับ
ถือว่าชัดเจนนะก็ต้องรอข้อมูลสรุปทั้งหมดก่อนแล้วก็ค่อยหารือร่วมกันอีกที

ได้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับ

ก็คงเห็นภาพชัดเจนว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้โห
โค้ชไทยนั้นฝีมือไม่ดีบ้างนะครับ

แล้วก็มองปัญหาจากทั้งตัวสมาคมซึ่งมีโค้ดเฮง
คือมันก็มีข้อมูลทางเบื้องลึกเบื้องหลัง
อย่างแฟนบอลเนี่ยเวลาเราเห็นเราก็จะเห็นแค่ในสนาม
แต่เขาไม่ได้เห็นภาพเบื้องหลังตอนซ้อม
หรือระบบการทำทีมต่าง
ก็ต้องรอเอาข้อมูลทั้งหมดมาสรุปรวมกันนะคะ
ซึ่งสมาคมก็วางแผนเอาไว้แล้วแหละ
เพื่อที่จะได้พัฒนาฟุตบอลไทยกันต่อไป
ถือว่าได้เห็นขั้นตอนแล้วกันนะครับในการสัมภาษณ์พูดคุยกันวันนี้นะครับ